เป็นประเด็นดราม่าในโลกออนไลน์ค่ะเรื่องราวของคุณพิมพ์ริพายนะคะ
ที่คุณพิมพ์ริพายโอ้โหเดือดกลางไลฟ์เลย
เพราะมีคนไปคอมเมนต์เธอเรื่องจุดอ่อนจุดแข็ง
เดี๋ยวนี้มันฮิตกันใช่ไหมในโลกออนไลน์นะคะ
คนไปเม้นต์เนี่ยไปเม้นว่าจุดแข็งคือช่วยคนจน
จุดอ่อนคือเหยียดคนจน
ประโยคนี้แหละเธอบอกเธอจะฟ้องห้าแสน
จะเอาให้เข็ดจะเอาให้ตายจะได้เข็ดหลาบ

จุดแข็งช่วยคนจนจุดอ่อนเหยียดคนจนไม่ได้เหยียดค่ะ
กูว่าคนที่มาว่ากูค่ะกูไม่เคยเหยียดใครค่ะ

กูว่าจะไม่พูดแล้ว

กูว่าหลังบ้านเนี่ย ทีมงานสำนักงานทนายความ สิบ

เรียกเงินห้าแสนบาท

เคสนี้เจ๊สั่งฟ้องค่ะ และเอาตาย
นี่ค่ะเรียกเงินสดห้าแสนบาท

คือคุณพิมพิพายบอกว่าคือ
ทำให้เธอได้รับความเสื่อมเสีย
ก่อให้เกิดความเกลียดชังอะนะคะ
เธอบอกว่าอย่ามาส่งเสริมให้เกิดความเกลียดชังในพื้นที่ของเธอ
คนที่มาดูเธอไลฟ์ก็รู้ว่าเธอไม่เคยดูถูกเหยียดหยามใคร

พูดแบบนี้ในพื้นที่ของเธอไม่ได้ทำเกินไป
คุณพิมพิพายบอกว่าเธอสู้คนนะ ถ้าไม่สู้คนไม่ใช่พิมพ์ริพายนะ
เดี๋ยวลองฟังกันอีกสักบางช่วงบางตอนนะคะ
ชีวิตกูเกิดมาตกต่ำถึงขั้นสุด
ที่พวกมึงไม่เคยตกต่ำกันมาด้วยซ้ำ
ชีวิตมึงที่ว่าเหนื่อยเหนื่อยกูเหนื่อยยิ่งกว่า
มึงมาพูดอย่างนี้ในพื้นที่ของกูมึงทำเกินไป
ถ้าไม่อย่างนั้นไม่ต้องเรียกกูว่าพิมพ์ริพาย
เรียกกูเป็นก็ได้ อย่ามาเรียกอีพิมรี่พาย
ถ้าเกิดเป็นพิมรี่พายกูสู้คนถ้าไม่สู้คนกูตายไปตั้งนานแล้ว

เคสมึงกูเอาอันดับหนึ่ง มันเกินไป
มันเกินไป มันเกินไป มันเกินไป
กูจะเอาจนกว่ามึงจะคานเข่าถือขันห้ามาขอโทษกู
นี่ค่ะบอกว่าก็ทนายความ สิบห้า สำนักงานฟ้องไป เจ็ดพัน กว่าเคสแล้ว
เคสนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งเคสที่เธอจะฟ้องนะคะ
ก็เป็นอีกหนึ่งกรณีล่าสุดของคุณพิมรี่พาย นะฮะ ใช่ ค่ะ